ก่อนหน้านี้ที่ออกมาดราม่า

มหากราบการแฉยังไม่จบไม่สิ้นเนี่ย

นี่แหละค่ะหลังจากการประกาศเลิกรา
ของคู่รักคนดังปลื้มสุรบทและทัพทิมนะฮะ

ฝ่ายชายเขาชี้แจงผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว

รู้ตัวว่าที่ผ่านมาคือความรักแบบเพื่อน

หลายคนก็คิดว่าเออคงไม่มีอะไรแล้วเหรอมั้ง

เริ่มปฏิบัติการแฉฝ่ายชายว่านอกใจอดีตภรรยา
พร้อมกับผุดไอจีที่นำภาพสาวปริศนาคนหนึ่ง
ที่คาดว่าผู้หญิงคนนี้แหละเป็นมือที่สามนะคะ
เปรียบเทียบสิ่งของสถานที่หลายแห่ง

ทำเอาฝ่ายชายก็เสียรังวัดความเจนเทิลแมนไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ
และเมื่อข่าวนี้กระจายออกไปในโลกโซเชียลค่ะ
ทั้งที่ความจริงตอนนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน

ก็พากระติดแฮสแท็กในทวิตเตอร์ทีมทัพทีม
มากถึง ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด ครั้งค่ะ
แล้วก็ข้อมูลที่น่าตกใจในวันนั้นคือวันที่ห้ากุมภาพันธ์
มีกองหนุนและหนุ่มปลื้มสุรบทติดแฮชแท็กทีมปลื้ม
หนึ่งข้อความเท่านั้นเองค่ะ
จนกระทั่งล่าสุดเมื่อช่วงเวลาประมาณตีสาม

เมื่อวานนี้ทำงานกันแบบไม่ต้องนอนเลย

มีผู้อ้างตัวว่าสนิทกับคุณปลื้มใช่ไหมคะ
แล้วก็มีการตั้งกระทู้แฉพฤติกรรมทัพทิม
ต้องบอกว่าเป็นหนังคนละม้วนกับทีมทัพทิมที่แฉฝ่ายชายเลย

ระบุว่าสาเหตุที่แท้จริงของการเลิกราน
มันมีจุดเริ่มต้นจากพฤติกรรมนอกใจของฝ่ายหญิง

จนถึงเหตุการณ์ที่สุดท้ายที่ผู้หญิงนะคะ
ประพฤติตัวไม่เหมาะสมกับผู้ชายคนหนึ่งในร้านอาหาร
แล้วก็ยุติความสัมพันธ์หลังใช้ชีวิตคู่มาสามปีค่ะ
โดยครั้งนี้นะเห็นได้ชัดเลยล่ะว่าทีมซัพพอร์ตทัพทีมเนี่ย

เหลือกองหนุนติดแฮชแท็กทีมทัพทิมอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันหกร้อยสิบห้า ครั้งนั่นเองค่ะ
ลดลงจากวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ถึง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสอง ครั้งนั่นเอง

ขณะที่ปลื้มสุรบทตอนนี้กำลังใจดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ
มีทีมปลื้มติดแฮสแท็กให้ห้าร้อยสิบเอ็ดครั้งค่ะ
ถึงแม้ว่าจำนวนที่เพิ่มขึ้นจะมีแค่หลักร้อย
แต่ก็ยังดีกว่าวันแรกที่ถูกสร้างไอจีแบบว่าแอนตี้ปลื้มแบบสุดเลยนั่นเองค่ะ